นะก็คือมีกรณีของ บิวกิ้นเนี่ยไปแจ้งความถูกไหมครับเพราะว่าเหมือนกับ
งงเพราะขับรถตามเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ น้องลงไปเคาะกระจกนะ
ปรากฏรถคันนั้นขับหนีไปเลย
นี่แหละมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นว่า

นี่นะฮะสวัสดีครับหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
ระหว่างทางกลับบ้านนะฮะแล้วก็ออกจากบ้านเนี่ย
ผมสังเกตว่ามีรถคันหนึ่งเนี่ยขับตาม
ซึ่งเป็นรถที่มีลักษณะการขับขี่เดียวกัน
สีเดียวกันรุ่นเดียวกันทำให้สังเกตได้
ผมเองรู้สึกกังวลเนื่องจากเป็นบริเวณใกล้บ้าน
ทำให้เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวด้วย
เมื่อคืนนี้ได้จอดรถแล้วก็ลงไปขอคุยด้วย
คู่กรณีไม่ยอมเปิดกระจกลงมาคุยด้วยนะฮะ

ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของผมนะครับ
แล้วก็มาเจอกับตัวเองตามงานที่บริษัทอย่างนี้นะได้แจ้ง

เป็นห่วงน้องเลยพี่หนุ่มน่าจะมีเบอร์เนอะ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

เหมือนใส่แมสแล้วเขาก็เหมือนเหมือนไม่ยอมคุยแล้ว พอดีพอดีคุณพ่อผมเขาถ่ายวิดีโอไว้แล้วแล้วเขาก็เหมือนจะขับหนีอะไรเงี้ยครับพอพอเหมือนพ่อ ไปถ่ายทะเบียนไปถ่ายอะไรไว้อะไรเงี้ยครับ อืม เออเออไม่แล้วแล้วแล้วเขาตำเนี่ยลูกเขาเขาตำมานานยังคือประมาณนานแค่ไหนละ คือคือมันประมาณช่วงช่วงอาทิตย์มันเริ่มประมาณช่วงอาทิตย์เนี้ยครับวันวันแรกมันคือวันเอ่อวันเสาร์ครับเป็นวันวันเสาร์เนี่ยคือผมขับออกจากบ้านแล้วผมจะ
ทำธุระที่อ่าแถวพระรามสี่อะไรเงี้ยครับ จะไปทำงาน แล้วผมก็ขับขับรถแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผม รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีรถคันนึงตามผมอะไรเงี้ยคือตามนี่นี่คือหมายความว่าทางด่วนรถมันติดมากครับแล้วคือเขา ตามแบบตามทุกจังหวะเลยอะพี่หนุ่มคือหมายความว่าเขาเขาจี้ตูดผมแล้วเขาไม่ปล่อยให้คันไหนแบบแทอืม อืม รกเลยอะคือผมชิดซ้ายเขาก็ชิดซ้ายผมมาชิดขวาเขาก็ชิดขวาอะไรเงี้ยผมก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเริ่มผิดวิสัยอะไรเงี้ยผมก็เลยตอนที่ ลงพระรามสี่เลยผมก็ อืม

ว่าเขาตามจริงจริงอะเนอะใช่ใช่ผมก็เลยผมก็เลยจอดอีกทีหนึ่งแล้วก็เลยรอให้เขาขับโอเคออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าเขาไปก่อนแล้วเราถึงไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยก็ก็คิดว่าเออตอนนั้นยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งอะคือเมื่อวันอ่าสองวันที่แล้วครับสองวันอาทิตย์ที่เราเจอกัน

ครับ แล้วก็เหมือนจี้ขับตามแบบเดิมอะไรเงี้ยผมก็เลยลองเช็คแบบ ลองขับชิดขวาขับเร็วดู เฮ้ยก็ตาม พอเราลองชะลอออกซ้ายขับอยู่สี่สิบอะไรเงี้ยเขาก็ตามอะไรเงี้ยฮะ ก็ เลยก็เลยทีมครับ โอเคอะ อะได้ ได้โอเคได้เอางี้บิวกิ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันกำลังจะหมดพอดีไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนอกนอกรายการแล้วกันเดี๋ยวพี่โทรไปหา หรือไว้วันหลังว่างๆบิวกิ้นก็ถ้าเกิดเขาตาม อ่าได้ได้ครับ ได้ได้